นี่เวลาที่ไปเที่ยวเนี่ยในสถานที่ท่องเที่ยว

เพราะว่าล่าสุดพอมีข่าวนี้ออกมา

ใครที่ชอบไปทิ้งขยะในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ

เขาจะส่งขยะกลับคืนส่งมาให้คุณถึงบ้านเลย

ดีจะได้ไม่มีใครไปทิ้งขยะแบบนี้
แต่ว่าหน่วยงานภาครัฐเขาก็ต้องเสียหรือเปล่า
เสียค่าจัดส่งคืนอะไรหรือเปล่า

บ้านหลังไหนที่แบบว่าทิ้งไว้เนี่ยนะคะ
แล้วพอเขาส่งขยะกลับคืนมาแบบนี้นี่

คือช่วงนี้ รัฐมนตรีทรัพย์นะ ใส่มาแบบนี้ด้วย

ปิดถ้ำนาคาไปแล้วเพื่อการปรับปรุงนะครับ
แล้วก็วอนมือดีมืออะไรที่ไปขีดเขียน
ระวังบทลงโทษ
แล้วก็พอมาตรวจสอบอุทยานนี้เจอขยะ

จริงเห็นภาพที่พวก ท่านเอาขยะมาทิ้งไว้แบบนี้ ใช่
มาเที่ยวไม่พอท่านเอาขยะมาทิ้งไว้อีกนะฮะ

จริงท่านรัฐมนตรีวราวุศิลปะอาชา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เคยพูดไว้แล้วว่าลองคิดดูสิ
ถ้าเกิดว่าเราเดินไปตามสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
เดินไปแล้วก็มีถังขยะตั้งอยู่ตามจุดต่าง
มันจะทำให้ทัศนียภาพไม่สวยงาม
หน้าที่ของเราในการที่เราเป็นนักท่องเที่ยว

แต่ถ้าเกิดเรารู้เราประเมินได้ว่า
เราเดินทางกว่าจะไปถึงเราต้องดื่มน้ำกี่ขวด
เอาเราเอาไปแล้วเราเก็บขวดกลับมาด้วย
ทิ้งในที่ที่เราควรจะทิ้งไม่ใช่ไปทิ้งระหว่างทาง
ซึ่งเหตุการณ์นี้มีนักท่องเที่ยวไงคะเขาไปโพสต์ข้อความ
โลกออนไลน์ว่านักท่องเที่ยวที่เข้าไปพักค้างคืน
กางเต็นต์แถวจุดผากล้วยไม้
ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วทิ้งขยะเอาไว้เยอะเนี่ย
คิดดูสิสมมุตินะสัตว์ป่ามันเดินผ่านตรงนี้
มันก็กินเข้าไปมันอาจจะเจ็บป่วยมันอาจจะตายได้
แล้วเรื่องนี้ค่ะทำให้เจ้ากระทรวงทรัพย์
ก็โพสต์เฟซบุ๊กท็อปวราวุฒิศิลปะอาชา
แล้วก็เขียนเอาไว้บอกว่ามาเที่ยวอุทยาน
มีธรรมชาติให้ชมมีเต็นต์ให้เช่า
เราอำนวยความสะดวกให้ท่านมาแต่ตัว
แต่เวลากลับไปโปรดอย่ากลับแต่ตัว
ขยะที่ท่านสร้างไว้เนี่ยโปรดนำกลับไปทิ้งให้เรียบร้อยด้วย
เพราะว่าขยะที่ท่านทิ้งไว้อาจจะฆ่าชีวิตสัตว์ป่าที่ลงมาหากิน
แล้วรัฐมนตรีบอกด้วยนะคะว่าสำหรับกรณีนี้เนี่ย
ผมจะเก็บขยะทุกชิ้นของท่านใส่กล่องอย่างดี
ส่งปรายศนีย์คืนถึงบ้านให้เป็นที่ระลึกครับ
แม่งานนี้เนี่ยนะคะคือรัฐมนตรีเอาจริงนะ
ไปร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพหมูศรีที่อำเภอปากช่องที่โคราชแล้ว
บอกว่าถ้าเกิดว่ามาเจอนะเจอคนทิ้งขยะในเขตอุทยานนะ
จับจริงเพราะว่ามันเป็นการทำผิดตามพรบอุทยานแห่งชาติปีหกสอง
คือถ้าเกิดใครฝ่าฝืนเนี่ยคุณผู้ชมจะมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกินห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แถมเรื่องของการแก้เผ็ดพวกที่ชอบทิ้งขยะเนี่ยนะคะ

ใช่ส่งแล้วคือเขาบอกว่าอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
เที่ยวอย่างมีจิตสำนึกได้ไหมเพราะว่าหลังจากนี้
เดี๋ยวจะดำเนินการอย่างเคร่งครัดแหมพอชาวเน็ตเห็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็วิพากษ์วิจารณ์แหละแต่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์รัฐมนตรีนะ
วิพากษ์วิจารณ์นักท่องเที่ยวที่มันไร้จิตสำนึกเขาบอกแบบนี้เลย
แล้วก็ชอบชอบแนวคิดชอบไอเดียแบบนี้อยากให้ส่งไปรษณีย์ที่เป็นขยะเนี่ย
ส่งไปให้นักท่องเที่ยวได้เป็นที่ระลึกเลยเป็นการสอนสามัญสำนึก
แล้วคำถามคือเอ๊ะ จะรู้ได้ยังไงอะคือมันรู้อยู่แล้วคุณผู้ชม
สมมุติเวลาคุณผู้ชมไปเที่ยวคุณผู้ชมไปกางเต็นต์มันก็จะต้องลงชื่อไว้
ถูกไหมว่าอ้าวเต็นต์นี้นายสืบสกุลมาที่อยู่อะไรเอาบัตรประชาชนกรอกข้อมูล
ทีนี้ถ้าเกิดบริเวณเต็นต์ของนายสืบสกุลเอามีขยะอยู่นี่แหละค่ะส่งกลับไปที่บ้านเลย
ถ้าผมไปเที่ยวไม่มีแน่นอนผมเก็บมาหมดแล้วฮะกลับมาถึงที่บ้านนะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างแล้วนะคุณผู้ชมบอกว่านี่เขาเชือดไก่ให้ลิงดูแล้วนะฮะกลับ
ส่งกลับที่บ้านแล้วคุณก็ไปทิ้งเองจัดการเองแต่สิ่งสำคัญคือสำนึกของคุณนะครับ